นี่ก็ส่งคลิปไปขอความช่วยเหลือกับหมอปลานะฮะ

ถูกเอาปืนจ่อหัวถูกทำร้ายร่างกาย
ไปแจ้งความแล้วตำรวจไม่รับแจ้ง

เหตุการณ์ก็คือเขาตั้งใจเนี่ย
จะไปขอเคลียร์กับอดีตภรรยาที่ตอนนี้เนี่ยไปอยู่กับแฟนใหม่

แต่ไม่ใช่ว่าหึงหวงไม่ใช่จะขอคืนดี

ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ

ผมไม่รู้ว่าข้างในเขาก็รู้นะครับว่าอันนี้คือผัว
เพราะว่างานแต่งเขาก็ไปอยู่แต่ว่าเขาก็ให้ที่พักพิง
ตอนนี้เขาโทรหาวัยรุ่นข้างบ้านมานะครับ
เพื่อจะมาก่อกวนหรือมารบกวน เรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ผมถ่ายไว้คือเป็นหลักฐานนะครับ ข้างในเขาก็ นี่นะฮะ เสียงปืนที่ดังขึ้นนะครับ
นี่เป็นคลิปบางส่วนที่ทางฝั่งของเจ้าของคลิปเนี่ย

ส่งให้กับเพจหมอปลาช่วยด้วยนะฮะ
เพื่อจะให้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของคดีนะครับ
ในคลิปเนี่ยผู้เสียหายบอกว่าบันทึกเอาไว้
ขณะที่ไปบ้านแฟนใหม่ของอดีตภรรยา
เขาบอกเขาตั้งใจจะไปเคลียร์ใจนะครับ

ตกลงเรื่องเงินที่ยังคั่งค้างกันอยู่
ไม่ได้ว่าจะไปขอคืนดี ไม่ได้หึง หวงอะไรทั้งสิ้นโรงพักไหนไม่บอก
แต่พอไปถึงบ้านหลังนั้นไม่มีใครออกมาคุยด้วย

แล้วระหว่างกำลังเดินกลับไปที่ร้านจอดรถ
มีกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยบุกเข้ามาหา
ใช้ปืนยิงใส่หลายนัด
อยู่ที่บ้าน ตามคลิปนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์

แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ

แต่เจ้าของคลิปเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะก็เลยเอา
คลิปนี้ส่งไปให้เพจหมอปลาช่วยด้วยเนี่ยช่วยเหลือเรื่องคดีหน่อย
เพราะเขาบอกเขาไม่รู้กฎหมายเขากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
นี่นะครับ วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับเจ้าของคลิปนะฮะเขาชื่อตั้มนะครับตั้มปรงการี อายุยี่สิบหกปีนี่ฮะ
วันนี้มาสพสวนพริกไทยอีกรอบนึงบอกจะมาแจ้งความอีกครั้งหนึ่งมาแจ้งความใหม่
ตั้มนี่เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยคบหากับอดีตภรรยาที่เขาไปตามหาที่บ้านแฟนใหม่เนี่ย
คบหากันอยู่ได้สามปี แล้วก็ตกลงแต่งงานกัน แต่งงานอยู่กินกันได้หนึ่งปี
เขาอ้างว่าอย่างนี้นะคุณตั้มเนี่ยเขาอ้างว่าเขาจับได้ว่าภรรยาเนี่ยนอกใจไปมีชายอื่น
แล้วภรรยาก็หนีไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่ ที่บ้านของฝ่ายชายนั่นแหละนะที่ปฐุมธานีที่เกิดเหตุตามคลิป
ทีนี้ ฝ่ายหญิงก็มาขอเลิกนะครับแต่ด้วยความที่ยังมีเงินบางส่วนเนี่ยมันยังคั่งค้างกันอยู่
เนื่องจากตอนอยู่ด้วยกันทางตั้มเขาอ้างว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปใช้หลายหมื่นบาท
เขาบอกเขามีสลิปเป็นหลักฐานแต่ยังไม่คืนเขา พอไปทวงคืนก็ไม่ได้คำตอบ
ทำให้ตัดสินใจไปหาที่บ้านแฟนใหม่ของอดีตภรรยา ตั้มเขาบอกว่าผมเนี่ยต้องการไปเคลียร์เรื่องเงินทอง
ก็ไปกันทั้งหมดหกคนนะฮะมีคนไปเป็นเพื่อนด้วย ตอนแรกเนี่ยไปถึงเนี่ยอดีตภรรยาบอก
รอข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวให้รอก่อนสักสิบนาทีเดี๋ยวจะออกมา สุดท้ายภรรยาไม่ออกมา
ตอนกำลังจะกลับกันเนี่ยอันนี้เขาบอกพ่อของเขาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้นะ
เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ แต่ตั้มก็เนี่ยก็พากว่านี่มาเจอแบบนั้นแบบนี้เนี่ยกำลังจะกลับ
กลับมาที่ลานจอดรถที่อยู่นอกบ้าน แต่กลับไปเจอวัยรุ่นเกือบยี่สิบคน
นี่ เดินเข้ามาหาชักปืนยิงใส่หลายสิบนัด คือตั้มก็บอกผมกับ พ่อแล้วก็เพื่อนๆที่ไปด้วยกันเนี่ย โอ้โห
ต้องวิ่งหนีออกมาวิ่งหนีตายมามาถึงลานจอดรถวัยรุ่นกลุ่มนี้ตามมาอีก
เอาปืนมาตบที่ไทยทอยแล้วเอาปืนมาจ่อหัวผม พร้อมกับพูดว่ามาหยามถึงที่นี่เลยเหรอ
ตอนนั้นพ่อก็พยายามจะเข้ามาช่วยก็ถูกทำร้ายไปด้วย นี่ ฮะ เขา บอกหลังเกิด เหตุหนึ่ง วันเข้าไป หาหมอที่โรง พยาบาล นะครับ แค่ อยากจะมาเจรจาเฉยๆว่า จับได้ คาหนังคาเขาว่า
ขอใบรับรองแพทย์เรียบร้อยเพื่อเอาไปแจ้งความ
แต่ไปถึงโรงพักษ์สพสวนพริกไทย
ปรากฏว่าตำรวจไม่รับแจ้งความไม่ดูคลิปด้วย
ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยผมเจออะไรบ้าง
ก็เลยส่งคลิปไปขอความช่วยเหลือที่เพจหมอปลาช่วยด้วย
ส่วนเรื่องของเขากับอดีตภรรยาเนี่ยทางตั้มเขาบอกว่า
ยังไงก็กลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะ
ตอนนี้อยากเคลียร์อย่างเดียวคือเรื่องเงิน
จะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกันอีก เรื่องเงินที่ให้ไปเปล่าๆด้วยนะ ไม่ได้ไปโวยวายอะไรหรือว่าเฮ้ยพวกมึงออกมาอะไรเงี้ย
โวยวายอะไรก็โทรคุยปกติแล้วเขาก็บอกให้เรารอผมก็รอ จนเราจะกลับบ้านแล้ว ใช่เหมือนในคลิปวิดีโอวัยรุ่นที่มาทำร้ายไม่รู้จักแต่ว่ารู้จัก
คนที่บ้าน ซึ่งเรา รู้หรือยังตอนถึงตอนนี้ว่าเขามาทำร้ายเรา ก็ไม่รู้ผมก็โทรถามว่าทำไมต้องมาทำร้ายกัน
อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าเราไปไปหยามเขา
มาเขามาหาเขาทันที่อะไรอย่างนี้
คนถ่ายคลิปก็คือพ่อของตั้มนะครับท่านผู้ชมครับ
พ่อของตั้มบอกว่าเจตนาของลูกชายเนี่ย
ที่ไปหาเนี่ยคือไม่ได้ไปหาเรื่องนะฮะ
ต้องการไปเคลียร์เรื่องเงินให้มันจบกันไป
ก่อนหน้าที่จะไปก็โทรไปหานะ

สุดท้ายไปถึงบ้านไม่มีใครออกมา
หลังจากนั้นก็เป็นไปตามคลิปตอนกำลังจะกลับกัน
ส่วนในตอนที่ว่าลูกชายบอกถูกตามมาถึงลานจอดรถ
ถูกเอาปืนตีไทยทอยถูกเอาปืนจ่อหัวเนี่ย

เพราะว่าต่างคนก็ต้องต่างวิ่งหนีตายก่อนนะ

ยังตามมาทำร้ายร่างกายเขาจนบาดเจ็บด้วย
ทั้งสิ้นนะครับ แค่อยากจะมาเจร ก่อนหน้านั้นคือคือหลอกลูกชายผมว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วลูกชายผมส่งเงินให้ซื้อครีมให้มันเป็นจำนวนเงินเยอะอยู่นะครับผมขอคุยเฉยๆไม่ไม่ไม่มาหาเรื่องไม่เสียงดังด้วยไม่ทำให้พ่อแม่ตื่นด้วยแค่เกดบอกว่าเดี๋ยวจะพาคนชื่อทรายคือแฟนลูกชายน่ะ
จะไปที่ไหนดีไปที่โรงพักหรือว่าไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ตกลงกันตรงไหนก็ได้เขาก็ตัดสายทิ้งเลย
ผมก็เดินกลับบ้านนะแค่นั้นแหละจบ
ซอยกำนันนวมนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะมี นี่ฮะจุดที่เป็นจุดที่ตั้มเขาบอกเป็นจุดจอดรถนะ
ที่อยู่หน้าซอยแล้วต้องเดินเข้าไปข้างใน ชาวบ้านแถวนี้บอกคืนวันเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงกระสุนปืนยิงกันเนี่ยเสียงยิงกันเป็นสิบนัดนะฮะ
แล้วมีนัดหนึ่งนี่ โดนลูกหลงเข้ามาที่บ้านเขาด้วยนี่เห็นไหมฮะ ดูอยู่ที่หน้าต่างนะเห็นไหม
แต่โชคดีที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครโดนกระสุนไปด้วยนะฮะ แต่เข้ามาที่ตัวบ้านอย่างนี้ก็น่ากลัวนะครับ
ก็เลยเก็บเป็นหลักฐานเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบดำเนินคดี นี่
รถคันนี้ก็ โดนเข้าไปด้วย อุ้ยไล่ยิงกันแล้วเดือดร้อนชาวบ้านอีกแล้วนี่เห็นไหม รถก็โดน อ่าเนี่ย ค่ะ
บ้านหลังเกิดเหตุนี้อยู่สุดซอยนะครับ เจ้าของบ้าน ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะฮะ
เพราะว่ากลุ่มของฝั่งนั้นคือฝั่งตั้ม มาก็ห้าทุ่มแล้วมาดึกดึกดื่น
แล้วในบ้านมีเด็กด้วยไม่กล้าออกไปคุยไม่กล้าเปิดประตูออกไปจริง

ส่วนไอ้ที่ว่าไอ้วัยรุ่นกลุ่มนั้นวิ่งเข้ามาหาบอกมาหยามถึงถิ่นอะไรเอาปืนมายิงอย่างที่ตั้มเขาเล่าเนี่ย
ทางฝั่งเจ้าของบ้านเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้ทำเขาอยู่ในบ้านกันเขาไม่ได้ออกไปยิง
ฝั่งของเจ้าของบ้านวันนี้ก็ไปสพสวนพริกไทยนะครับ
ไปแจ้งความกลับทางฝั่งของตั้มกับพวกที่มานะฮะ
ข้อหาบุกรุกในยามวิการ ค่ะ
แล้วก็บอกไม่อยากพูดอะไรไม่ขอให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจสพสวนพริกไทยบอกว่ามันต้องแยกเป็นสองคดีนะ
คดีแรก ก็คือคดีที่ฝั่งเจ้าของบ้าน มาแจ้งฝั่งของเจ้าของคลิป ว่าบุกรุกบ้านเขานะฮะ
ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือฝั่งเจ้าของคลิปที่ถูกไล่ยิง
ซึ่งก็ต้องไปไล่สอบปากคำแล้วก็สอบสวนสืบสวน ว่าใครเป็นคนมาไล่ยิงเขา
เพราะฝั่งเจ้าของบ้านเขาบอกเขาไม่ได้ออกมาจากบ้าน เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ไล่ยิงแน่
เจ้าของบ้านเจ้าของรถที่โดนกระสุนไปเนี่ยจริงก็เป็นคดีได้ด้วยเหมือนกันเองนะ
ก็ต้องรอให้เขาไปแจ้งความ เออนั่นน่ะสิ